รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นข่าวดีเหมือนกันค่ะ
อาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
โอ้โหรักษาอาการโควิดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

แล้วก็อาการดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยจนตอนนี้
นี่ใกล้จะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ

ได้ดูแลบำรุงรักษาสุขภาพอย่างดี
ถูกต้องคือเราจะเห็นพัฒนาการของท่านตลอดเลย
เอายืนได้แล้วเอานั่งบนเตียงได้แล้ว
ลูกสาวของผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ซึ่งก็อัปเดตอาการล่าสุดบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่ามาแจ้งข่าวกับทุกท่านว่าตอนนี้คุณพ่ออาการดีขึ้นแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการฟื้นฟูปอดและกล้ามเนื้อ
ให้กลับมาทำงานได้อย่างช้า
ช่วงนี้ทานอาหารได้พูดคุยได้ฟังเผินเหมือนปกติเลย
แต่ผ่านไปสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยคุณพ่อก็จะเริ่มเหนื่อยค่ะ
ในช่วงนี้ภูมิคุ้มกันยังทำงานได้ไม่เต็มที่
คุณหมอก็เลยให้ระวังการติดเชื้อโควิดซ้ำ
แล้วก็การติดเชื้อโรคอื่นระหว่างนี้ด้วย
ดังนั้นก็เลยยังห้ามเยี่ยมอยู่นะคะ
แล้วก็หลังจากนี้คาดว่าอาจจะต้องรักษาตัวอยู่ที่สิริราช

พอคุณหมอประเมินว่าอาการดีขึ้นแล้ว

คุณพ่อเปิดอ่านดูบางข้อความแล้ว
แล้วคุณพ่อก็ฝากคำขอบคุณมายังทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วย

โพสต์ภาพผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการสภากาชาดไทยนายกฤษดาบุญราช
ได้เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาติไทย
มาเยี่ยมผู้ว่าวีรศักดิ์ที่ตึกมหิดลวรานุสร
ชั้นสองห้องหนึ่งที่โรงพยาบาลสิริราช
นี่ค่ะก็เป็นภาพที่ทำให้ครอบครัวนี้นะคะมีความปลื้มปิติค่ะ นะครับ

ใช่ค่ะเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะ